ซึ่งร่วมมือกับซิโก้กิติศักดิเสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในฐานะแบรนดแอมบาสเดอร์

ติดตามรายงานได้จากคุณวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ครับ
โครงการดีๆที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีทั่วประเทศ
ได้ฝึกทักษะต่อยอดความรู้ฟุตบอล
เพื่อปูรากฐานการเล่นฟุตบอลอาชีพ

กระบวนการการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพ
และในอนาคตอาจจะได้เดินทางไปฝึกซ้อมถึงประเทศอังกฤษ
ความพิเศษก็คือวันนี้เรามีเจ้าของเป็นคนไทย
ที่อยู่ที่อังกฤษสมัยก่อนเราไม่มีใช่ไหม
แล้วก็เราเหมือนกับได้แค่ดูในทีวี
ได้เห็นนักฟุตบอลระดับโลกที่ค้าแข้งเนี่ย
ที่จะมาถ่ายทอดว่าถ้าเราเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงจังเนี่ย
มันจะต้องมีกระบวนการมีขั้นตอนอะไร
เราเราให้แนวความคิด ว่าฟุตบอลเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังขนาดไหน

ไปอยู่ที่อังกฤษแล้วในในชุดแรก
แต่หลังจากนี้เนี่ยพอเราให้องค์ความรู้ปุ๊บเนี่ย
ช่วงปลายปีเราก็จะคัดเลือกเป็นล็อตที่สองชุดที่สอง
ซึ่งเราต้องการทำในทุกปีอยู่แล้ว

เดินทางไปแล้วทั่วประเทศตามหัวเมืองใหญ่ ห้า โรงเรียน ห้า สนาม

ตั้งแต่วิธีการมองเกมวิทยาศาสตร์การกีฬา

รวมถึงฝึกปฏิบัติจริง สี่ ทักษะ
คือการเลี้ยง ส่ง โหม่ง และยิงประตู

เป็นโอกาสของน้องเยาวชนภาคใต้
ในสนามที่หกโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย
มีน้องกว่า สองร้อย คนมาร่วมโครงการ

คือจังหวัดสงขลา สุราธานี และชนบุรี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน